ไปกันที่นครสวรรค์ครับชาวบ้านที่พยุหะคีรีเขางง
ทำแบบนี้ตกลงจะชวนให้ทำดีหรือยังไง
เอาสีสเปรย์ไปพ่นแบบนี้คุณผู้ชม
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ
ในเขตเทศบาลตะบนพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
จะจับภาพได้ไกลหน่อยไม่ค่อยชัดนะคุณผู้ชมนะ
แต่จะพอเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
เสื้อคลุมสีแดงนุ่งกางเกงยีน
ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินดำมามาจอด

แล้วก็ขี่รถออกไปครับคุณผู้ชมนะครับ

ยังมีอีกหลายจุดที่คนคนนี้เนี่ยครับเขาไปก่อเหตุแบบนี้
มีการเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียครับ

เพราะว่าตามป้ายบอกทางเสาสัญญาณไฟ
ศูนย์ราชการพื้นถนนหรือแม้แต่ประตูทางเข้าวัดก็ถูกพ่น
พ่นข้อความชวนทำดีนะครับเห็นไหมครับ
ทำดีด้วยนี่ฮะ แต่ละแห่งถูกพ่นด้วยสีสเปรย์สีชมพู ค่ะ
ทำดีด้วยนะทำดีด้วยครับนะครับ
แต่บางข้อความตรงประตูวัดนี้วัดเขาแก้ว
เป็นข้อความชวนทำดีด้วยและมีคำด่าด้วย
ผมว่าเซ็นเซอร์คุณผู้ชมก็ยังพอรู้ว่าเป็นคำว่าอะไร
ชาวบ้านบอกว่าเพิ่งจะเห็นประตูทางเข้าวัดเนี่ยถูกพ่นด้วยสี
เมื่อเช้านี้เองเช้าสิบเจ็ดเนี่ยสิบเจ็ดมกราเช้าเนี่ยเช้าที่ผ่านมา
ไม่ใช่แค่ที่ประตูวัดเขาแก้วเท่านั้นนะ
ที่ประตูทางเข้าวัดอินทรารามก็ถูกพ่นแบบนี้เหมือนกัน
คือขี่ไปทางไหนเขาก็พ่นไปทางนั้น
พ่นไปหมดพ่นไปทั่วตั้งแต่พื้นที่เขตเทศบาลตะบนพยุหะคีรี
ไปจนถึงพื้นที่ตะบนนิคมเขาบ่อแก้ว
อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ร้านค้าเจ้าของกล้องวงจรปิดเล่าบอกว่า
แม้ข้อความที่พ่นเนี่ยก็แหมไม่ได้หยาบคลายอะไรมากนะ
แต่จนถึงขณะนี้ก็ทำทำไมเนี่ยงงฮะ ก็เลยไม่น่าจะมีปัญหา แถวๆนี้มีอยู่ประมาณหกเจ็ดที่มั้ง นะประมาณ ครับ แล้วไม่ในในความรู้สึกเราคนพยุหะเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงเมื่อเห็นป้ายอย่างเงี้ย มันไม่มีนะ คือมันไม่รู้สื่อความหมายถึงใครนะก็ไม่ไม่ ก็ ก็แค่ สงสัย ว่ามาพ่น เพื่ออะไรเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่า เอ้า มาทำอะไรเขาไม่ได้หรือเสียอ๋อ
ผมว่าตรงนี้มันก็ไม่ใช่ความหยาบไอ้คำหยาบอะไรอะเนาะเพียงแต่ว่า
ไม่รู้เหตุผลพ่นอะไร
ไม่รู้เพราะว่าแต่เรื่องเรื่องความขัดแย้งก็ไม่เห็นมีอะไรนะบ้านเรายังไม่มีมัน

คือตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ
แต่ถือว่าคนทำเนี่ยนะครับมีความผิดแล้วทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างแกะรอยตามล่าหาคนพ่นสีนี้ครับ